คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวน่ารักกันต่อเลยดีกว่า

เป็นความน่ารักต่างสายพันธุ์ของหมากับไก่ใช่ไหม
แต่ว่าภาพน่ารักที่จะเอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
ให้คุณผู้ชมเลือกดูซิว่าใครน่ารักกว่ากัน
นี่ เป็นยังไงใครน่ารักกว่ากัน
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็น จะเป็น ตัวอยู่ในกระเป๋าหรือเป็นเด็กน้อย พี่หรือน้องพี่หรือ น้องเอ้ยเอาข้างหลัง น้องน้อง
น้องมาเรียนพวกไม่ได้นะทำไมต้องอยู่ที่บ้าน
น้องเขารักหมามากเลยรักหมาตัวนี้มากคุณเห็นไหม
ไปไหนก็คือพกใส่กระเป๋าไปด้วย
ถึงแม้ว่าในกระเป๋าจะไม่มีหนังสือเรียนหรืออุปกรณ์เครื่องเขียนใด
ก็จะต้องมีหมาตัวนี้ไปทุกที่
ถึงแม้ว่ารองเท้าจะขาดก็ไม่เป็นไรหมาอยู่ในกระเป๋าได้

ถึงแม้ว่าเนี่ยค่ะคุณอาจจะแบบว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วก็เอาหมาไปเที่ยวด้วยได้

น่ารักมากหมาดูมีความสุข

คุณผู้ชมไปดูอีกภาพหนึ่ง

ตอนแรกฉันมองเผินคิดว่ามีสองตัวนะ
ตัวหน้าตัวหนึ่งตัวหลังตัวหนึ่ง
ตัวเดียว ตัวเดียวใช่ไหมหมุนกระเป๋าได้
หน้าหมานี่รู้สึกมีความสุข

คล้ายอยู่นะ

คล้ายว่าเราจะมีความสุข มีความสุข

คนรักหมาคุณผู้ชมทางบ้านก็เลี้ยงหมากันเยอะ

ดีมาก คุณเคยเลี้ยง จริง ชอบ

กัดทำไมใจผมเนี่ยทำด้วยใจบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ฉันมีอีกห้าตัวที่บ้านรับฝากคุณได้ไหมคะ